คุยกับคุณแม่ของคุณแตงโมนิดนึงนะคะคุณแม่พนิดานะคะ
สิ่งที่นักข่าวอยากจะถามคุณแม่ก็คือคุณแม่ว่ายังไงบ้าง
กระติกเขาออกมาพูดความจริงแล้วนะเขาบอกว่าเขาสารภาพกับตำรวจแล้วนะ
ไอ้ข้อหาให้การเท็จเนี่ยเขาก็รับสารภาพบอกตำรวจไปหมดทุกอย่างแล้ว
คุณแม่รู้สึกยังไง คุณแม่พนิดาศิรยุทธโยธินคุณแม่ของคุณแตงโมบอกว่า โล่งเลย
ฟังแล้วโล่งเลยที่กระติกยอมพูดความจริง
นักข่าวก็ถามว่าไอ้คำว่าให้การเท็จของกติก แม่พอจะรู้รายละเอียดไหม
ว่าอะไรคือเท็จ อะไรคือสิ่งที่กติกให้การแล้วมันเป็นเท็จก่อนหน้านี้
แม่บอกไม่รู้เพราะกระติกไม่เคยติดต่อแม่มาเลยสักครั้งเดียว
นั้นล่ะ ครับ แม่แต่ตัวแม่ไม่ได้สงสัยในประเด็นที่เขาสารภาพว่าเขาให้การเท็จ
ทีมข่าวก็ถามเพิ่มนะคะว่าแม่สงสัยไหมว่า

แม่บอกว่าจริงมันถึงเวลาแล้วนะ
ปอจะต้องออกมาสารภาพได้แล้วนะโอ้เนอะ

ลูกปอของแม่อะ ก็คุณแม่เคยบอกว่าปอเขาบอกว่าถ้าเขา
ศึกจากการบวชโยคีพรามมาเมื่อไหร่

ก็เลยยังไม่อยากจะกวนเขาแต่แม่บอกว่ามัน

อยู่ อืม ก็คือ แล้วเราก็นัดนัด

ให้สัมภาษณ์ที่ไหนจะที่โรงพักก็ได้ อะไรก็ได้ ถ้าเขาเป็นสุภาพบุรุษนะคะ
โหคุณแม่ค่ะจัดให้หน่อยสิคะ

เหมือนคุณแม่บอกถ้าคุณแม่จัดได้นัดได้
เนี่ยโอ้โหมันจะดีมากนะมันจะคลี่คลายนะ
คือเหมือนกับทุกคนสารภาพอะไรแบบนี้

เขาเพิ่งศึกมามันยังไม่ถึงเวลาเนี่ย

ปกับโรเบิร์ตเขาโทรมาหาเขาโทรมาเล่าว่า
ตอนที่ไปบวชโยคีพรามเนี่ย

โทรไปเลยนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟัง

อยากฟังอะอยากฟังปอสารภาพ

ทีนี้ค่ะความเคลื่อนไหวของพี่ต่อยดายศนะคะ

เคยคิดว่าเพื่อนแบบนี้มีแต่ในละคร
ก็ไม่รู้ว่าหมายความถึงใคร
ไม่รู้ว่าหมายความว่าอย่างไร
แต่คนไปคอมเมนต์เยอะมาก
เช่นชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละครอีกพี่

บอกน่ากลัวมากเพื่อนแบบนี้
นี่นะคะบางคนก็ไปคอมเมนต์ว่า
ก็ละครเอามาจากชีวิตคนจริงนี่แหละ

เหมือนที่เขาบอกใช่ไหมชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร

ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะฮะ